พูดถึงการติดอยู่ในถ้ำแล้วก็ออกมาไม่ได้
เหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในไทย
ในต่างประเทศก็เคยมีการเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ไทยรัฐจอบประเด็นเราได้หยิบยกกรณีที่เคยเกิดขึ้น
มีเหตุการณ์ที่นักเรียนกลุ่มหนึ่งติดอยู่ในถ้ำออกมาไม่ได้

เพราะดีที่พวกเขาติดอยู่ไม่ทันข้ามวัน
ก็สามารถออกมาได้อย่างปลอดภัย

ท่ามกลางธรรมชาติที่สมบูรณ์
และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนหวังจะไปเยือนสักครั้ง
แต่ที่นี่ก็ยังเป็นหนึ่งในจุดเกิดเหตุคนติดถ้ำ
นำไปสู่ภารกิจช่วยเหลือครั้งใหญ่ที่สุด

กับนักเรียนที่ไปเที่ยวบริเวณนั้น

และเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
รายงานระบุว่าในวันนั้นเกิดฝนตกหนัก
และทำให้น้ำท่วมถ้ำปิดประตูทางออก
เด็กทั้งหกคนและผู้นำทางติดอยู่ข้างในตั้งแต่เช้า

และเข้าถึงพื้นที่ในช่วงบ่าย
แม้จุดที่เด็กอยู่จะไม่ได้ลึกจากปากถ้ำมากนัก
แต่น้ำที่ท่วมถ้ำเป็นอุปสรรคอย่างมากในการช่วยเหลือ
จากรายงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัยระบุว่า
พวกเขาใช้วิธีสูบน้ำออกจากถ้ำ
แบบเดียวกับที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยดำเนินการที่ถ้ำหลวง
โดยหวังว่าระดับน้ำจะลดลง
อยู่ในระดับที่ช่วยเหลือได้
แต่โชคก็ไม่ได้เข้าข้างเจ้าหน้าที่ขนาดนั้น

ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้ระดับน้ำในถ้ำไม่ลดลง
กลับกันมีความชัดเจนว่าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว

เจ้าหน้าที่ที่ปากถ้ำถึงกับส่งสัญญาณออกมาว่า
สถานการณ์กำลังน่าเป็นห่วง
แต่หลังจากนั้นเพียงไม่กี่นาที
ผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในถ้ำก็ออกมาจากถ้ำได้
สื่อท้องถิ่นรายงานคำให้การของผู้ประสบภัย
ที่ออกมาเปิดเผยในภายหลังระบุว่า
พวกเขาตัดสินใจดำน้ำที่เป็นอุปสรรคเดียวที่ขวางทางออกอยู่

ว่ายทวนกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากและมืดสนิทออกมาได้สำเร็จ

เจ้าหน้าที่ส่งผู้รอดชีวิตทั้งเจ็ดคนไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
โดยที่ไม่มีใครมีอาการน่าเป็นห่วง
ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน